เดี๋ยวจะพาไปดูควายเผือกที่เขาว่ากันว่ามีถึงสามตา
ค่ะ และจะพาไปกราบไหว้ขอพรบวงสรวงในการทำน้ำมนต์ด้วยครับ
เอ้านี่โอ้โหนั่งทำพิธีกันอย่างนี้เลยนะ ที่นี่ฮะสำนักบารมีแม่ผีเสื้อสมุทร
อยู่แถวเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ เจ็ด ตำบลดอนคา อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ดูไปเรื่อยฮะตรงนี้ตำหนักเนี่ยเขาบอกว่ามี อาจารย์ ฤาษีเกรียง ไกรหรือนายอภิมุขกลิ่นจันทร์ ยังไม่ได้มาขอ จักเที่ยเด้
อายุสี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าสำนักในสำนักมีอะไรบ้างอะ
รูปปั้นแม่ผีเสื้อสมุทรโอ้โหเขาบอกว่ายิ่งใหญ่ตะการตา
นอกเหนือจากนั้นยังมีอีกมากมายหลายเทพให้เห็นนะโอ้นี่คุณผู้ชม
เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะอาจารย์เกรียงไกรแกเนี่ย
แกร่ำเรียนวิชาเมตตามหาเสน่ห์สายขาว
สายขาวเป็นแบบว่าเมตตามหานิยม
ไปในทางดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกสายขาว
เขาบอกว่าร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์
เขาบอกว่าวิชาเหล่านี้มีเอาไว้เพื่อช่วยเหลือประชาชน
แล้วยังมีความเคารพแล้วก็ศรัทธาในตัวแม่ผีเสื้อสมุทรไง
ก็เลยเอามาเป็นต้นตำรับในเรื่องของมนจินดามณีเรียกทรัพย์
ก็เลยสร้างรูปปั้นแม่ผีเสื้อสมุทรเอาไว้
เพื่อให้สักการะบูชานี่เห็นไหมที่นั่งอยู่นี่แหละครับ

ขอโชคลาภนะในเรื่องของการทำน้ำมนต์ในวันนั้นนี่เห็นไหม
ทำทีต้องทำเป็นโอ่ง
จะได้เพียงพอในการแจกจ่ายให้กับสาธุชนที่เขา
มีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องพวกนี้

ส่วนคนที่เขาไม่เชื่อก็ดูกันเอาไว้ว่าพิธีแบบนี้มันก็มีเหมือนกัน

ถ้าไม่เห็นในอ่างน้ำมนต์ก็ไปล้วงหาย

ตัดมาที่ตรงนี้เลย นี่ครับควายเผือก บางคนเห็นแล้วเออมันก็สวยดีนะแต่ เขาว่ากันว่าควายเผือกที่นี่ไม่ธรรมดามันมีสามตายังไงไปดูกันหน่อยเขาบอกว่านี่ควายเผือกตัวเนี้ยเพิ่งไถ่ชีวิตมายังไง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเพศเมียอายุสิบสามเดือนได้

เพื่อเอามาเลี้ยงแล้วก็อนุรักษ์
ควายเผือกเอาไว้ เขาบอกว่า ค่ะ

แต่เขาบอกว่าให้สังเกตดีดวงตาด้านซ้าย

คล้ายดวงตาที่สามโผล่มาอยู่ในเปลือกตา

ตาซ้อนตาสายตาก็จ้องมองกัน

แต่อย่างนี้ละกันเขาว่ามีสามก็ว่าสาม
แต่ถ้าใครเห็นสองก็ว่าสองก็ไม่ได้ ว่าอะไรกัน ค่ะ

อีกอย่างที่น่าสนใจเคยมีคนมาติดต่อขอซื้อนะ จริง เหรอ เป็นไง

บอกว่าขอได้ไหมซื้อเจ้าควายตัวนี้ล้านหนึ่งขายเปล่า
ไม่ขายนะล้านหนึ่งก็ไม่ขาย

ประมาณนั้นเลยโอ้โหดูหน้าสิแหมแหมค่าตัวล้านหนึ่งก็ไม่เอา ค่ะค่ะ
ของผมเหรอ ห้าหมื่นด้วยพอ

เติมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยพี่รีบขับออกไปเลย
ตอนนี้ไม่ ต้องการคนมาเติม เต็มหัวใจ ที่มันมีอะไรบ้างครับที่
เติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนตอนนี้ ต้องการ